สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าว วันจันทร์นะมาเจอกับพวกเรา
ทั้งสามคนแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้ง ใช่ครับ ครบ
สามสหายวันจันทร์สีเหลือง มีอะไรนะแคปชั่นคำคมวันจันทร์
อะไรนะจันทร์อะไรนะครับคุณชนะ คือวันจันทร์มันแบบยังไง
มันไม่ค่อยจะตื่นเอาจริงมันเป็นวันที่หลายคนคิดว่า
โอ้โหตายแล้ววันจันทร์อีกแล้วต้องรออีกตั้งหลายวันกว่าจะได้วันหยุดเสาร์อาทิตย
นี่จันทร์บ่ายด้วยมันอาจจะดูแบบเหงาเหงาหน่อยนะ
คิดอย่างนี้ละกันจันทร์อะไรก็แล้วแต่แต่ก็ไม่เท่ากับจันทร์รักไก่

ถ้าคุณรักกันขอให้คุณส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันกับเราในวันนี้ด้วยนะ

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ
ที่ปฐุมเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน
เจ้าของบ้านหนีออกมาได้ทัน
ส่วนสาเหตุคืออะไรต้องติดตาม
งานประจำปีกับวัยรุ่นตีกันเป็นของคู่กันจริงหรือไม่
แต่งานนี้ทำเอาชาวบ้านหมดสนุกเพราะวัยรุ่นถือดาบไล่ฟันกันในงาน
ชาวบ้านแถวนั้นร้องเลยช่วยไปจับทีเถอะ
ชายเมายาอารวาสไปทั่วล่าสุดเก่งกับเด็ก
ตบถึงในร้านเกมเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
สนุกสนานกันต่อกับคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ ครับแล้วครับ
ทำไมเงียบกันหมดอะ

คือไปดูคุณครูท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เขาจะไปเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน
แต่ระหว่างทางครับโอ้โหเจอแต่อุปสรรคกวากน้ำ
ส่วนจะเจออะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูในช่วง
สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม
อาจารย์มาเลยครับ เขาเรียกว่าพยุง
โอ้ ยดู เอ้ยคุณครูครับดูโอ้โหเส้นทางช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ ไปซะแล้ว อะแล้วคุณครูเขามาที่นี่เพื่ออะไรครับ
คือเขาจะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนครับคุณครูเนี่ยเฮ้ยดูดิโอ้โห
โหครึ่งโอ้ยโอ้โหเอาไม่อยู่จ

เข้มครับจะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนที่
เอ้าถ้าสรุปได้เจอนักเรียนไหม
โอ้เปียกเลยคุณผู้ชมแต่ว่าก็ได้เจอนะ
ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนก็คราวหลังเนี่ยเดี๋ยวใส่รองเท้าบูธแล้วกัน

ไม่ต้องไปเยี่ยมนักเรียนหรอกให้นักเรียนนักเรียนไปเยี่ยมดีกว่า

เนี่ยคุณครูนอนอยู่โรงพยาบาล ตะปูมันทิ่มขาเข้าไป
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมความลำบากเนอะของนักเรียนแต่ละคน
แต่ว่าคุณครูก็อยากจะรู้ว่าเด็กเป็นยังไงก็ต้องไป
กินอยู่เป็นยังไงพักยังไงนะครับ

ครับไปดูสกิดยิ้มที่สองครับคุณผู้ชมครับ
สามีภรรยาสามีเนี่ยเป็นชาวต่างชาติครับ
เขาบอกว่าจะไปซื้อดอกไม้ให้ภรรยา

ภรรยานี่อึ้งเลยครับ

น่ารักของคุณสามีนะ

คนไทยก็คือเอาไว้ใส่ตอนทำบุญตอนเช้า เอาไปไหว้พระก็ได้ใส่ตอนบิณฑ
บาทก็ได้ ใช่คือ
ของเรื่องเนี่ยคุณภรรยาเนี่ยนะฮะเขา

ไปรออยู่คุณสามีบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไอมาแป๊บหนึ่ง
นะเดี๋ยวไอมาไปซื้อของ สรุปกลับมาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆเลยเป็นดอกกล้วยไม้แบบนี้นะฮะเซอร์ไพรส์
คือคุณต้องนึกภาพให้ออกนะต่างประเทศเนี่ยนะเขาจะมีดอกไม้ขายอยู่ริมทาง
ตามร้านต่างแล้วมันจะเป็นแบบดอกสองดอกที่จัด

นั่นน่ะสิมาเมืองไทยเขาก็ฟิลเดียวกัน
อยากจะซื้อดอกไม้ไปให้กับภรรยา

มันจะคู่กันกับดอกบัวแล้วมีพวงมาลัยด้วย
เออ ถ้าพวงมาลัยมานี่คือชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ใช่ไหมถ้าเป็นดอกบัวคู่พวงมาลัย

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียว
หน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คึกคักกันต่อค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฮะพาไปดูเรื่องราวในต่างประเทศกันหน่อยที่ประเทศญี่ปุ่น
เรื่องของภูเขาไฟที่มันมีการประทุขึ้นมา

ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเขาเปิดเผยนะฮะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ภูเขาไฟซากุราจิมะในจังหวัดคาโกชิมะบนเกาะคิวชู
ตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนี่แหละครับเกิดการประทุเท่าฐานแล้วก็มีควันไฟออกมา
แล้วก็มีก้อนหินขนาดใหญ่กระจายออกมาในรัศมีสัก สองจุดห้า กิโลเมตร
เขามีการประกาศนะครับในการยกระดับการเตือนภัยในจังหวัดคาโกชิมะนะ
จากระดับสามเป็นระดับห้าเลยนะถือว่าเป็นระดับสูงสุด
หลังจากเกิดการประทุตั้งแต่ช่วงสักสองทุ่มห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
หรือมีผู้บาดเจ็บจากการระเบิดของภูเขาไฟซากุราจิมะค่ะ
ในขณะที่ทางการท้องถิ่นมีคำเตือนเร่งอบพยพประชาชน
อาศัยในหมู่บ้านใกล้เคียงในรัศมีสามกิโลเมตร
รอบปากปล่องภูเขาไฟให้รีบอบพยพออกจากพื้นที่อันตรายนะคะ
ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประสานกำลังอย่างเต็มกำลังเพื่อสิ่งสำคัญที่สูงสุดก็คือ
ไม่ให้เกิดความสูญเสียชีวิตของประชาชนนั่นเอง
ส่วนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐ
พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ
แต่ยังไม่มีรายงานอะไรเพิ่มเติมในเบื้องต้นก็ดูแลอย่างเข้มงวด
อยู่ห่างจากภูเขาไฟห้าสิบกิโลเมตรค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะภูเขาไฟซากุราจิมะเนี่ยอยู่ห่างจากกรุงโตเกียว
ทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณสัก หนึ่งพัน กิโลเมตรนะ
ภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยก็มักจะประทุบ่อย
แล้วก็บ่อยที่สุดลูกหนึ่งในญี่ปุ่นด้วย
คือเมื่อปีสัก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฮะเคยพ่นควันเท่าฐานสูงถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตรมาแล้ว
สูงนั้นน่ะ ก็น่าเป็นอันตรายเพราะดูจากรอบๆแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาค
แต่ละทวีปของโลกก็จะมีสภาพอากาศหรือว่ารักษณะของภัยที่ต่างกันไป
ว่ากันว่าบ้านเรานี่ถือว่าเป็นภูมิศาสตร์ที่ดีมากนะ
อันนี้ทางกรมอุตุก็บอกเพราะว่ามันมีเกาะแก่งมีประเทศอะไรบังกำบังเรื่องของอากาศด้วย
แต่ละประเทศก็จะมีภูมิศาสตร์ที่มันไม่เหมือนกันแบบนี้
ต่างกันไปถือว่านำมาอัปเดตให้ได้ทราบกัน

ไฟเหมือนกันงานนี้แต่เป็นไฟไหม้

เจ้าของบ้านเนี่ยเอาตัวรอดบุดหวิดออกมาได้นะคะ
แต่เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันค่ะ

ไฟโหมกระหน่ำแบบนี้เลยแล้วยังมีเสียงปะทุปุ๊ปะปุ๊ปะตลอดเวลาค่ะ

คลิปเนี่ยค่ะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้เมื่อช่วงประมาณตีสามนะคะ
โดยหลังจากเกิดเหตุนั้นตำรวจสภคลองหลวง
ก็ได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนนะคะว่ามีไฟไหม้บ้านเรือน
ภายในซอยคลองหลวงสามสิบเอ็ดซอยรัตนะหมู่เจ็ดตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง

ก็ประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองคลองหลวงสี่คัน
มาพร้อมกับกู้ชีพเทศบาลเมืองคลองหลวง
และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่ไปช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงค่ะ
โอ้นี่ฮะดีนะที่เจ้าหน้าที่เข้ามาได้นะครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวครับ
บ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่ง ครับหมู่ที่เจ็ด
เพลิงนี่ก็กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับก็เลยได้ช่วยกันฉีดน้ำเข้าสกัดไฟครับ
เพื่อไม่ให้ลุกลามไปบ้านข้างเคียงครับซึ่งเขาใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเลยครับ
ก็ไฟก็จึงเริ่มดับลงนะฮะส่วนเจ้าของบ้านครับทราบชื่อครับ
คือนายจำเนียนนะฮะอายุ ห้าสิบสี่ ปีครับก็ได้หนีออกมาจากบ้านได้ทันนะฮะ

นี่เขาก็บอกด้วยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเนี่ยฮะได้หลับครับ
แล้วอยู่เนี่ยมีเพลิงไหม้ขึ้นมาครับ
แล้วเขายังบอกด้วยนะมีไฟเปิดอยู่หนึ่งดวง

ตนเองก็จะเข้าไปในบ้านเข้าไม่ได้ครับ
เพราะว่าน้องสาวไม่ได้ให้กุญแจไว้คือเขาล็อกไว้
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรก็ต้องดูกันอีกที
แต่ว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณจำเนียรกันสักนิดหนึ่งครับ

ทึกภาพเอาไว้ก่อนเป็นหลักฐานนะฮะแล้วก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้
ที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ
ดังนั้นดูข่าวนี้แล้วก็กลับมาสอดส่องบ้านของเรา

บางจุดที่เปิดเอาไว้ตลอดหรือใช้งานบ่อย

เสียบปลั๊กถอดไว้ก็ดีนะครับผม

งานประจำปีกับวัยรุ่นเป็นของคู่กันครับ
จนชาวบ้านต้องวิ่งหนีตายเลยครับ

นี่เขาถือมีดไปนะจะตีใครก็ไม่รู้นะ

โอ้โหนี่นะแล้วได้ยินเสียงปืนด้วยนะ
คนนั้นเหมือนไม่เกี่ยวแล้วนี่คนนี้เจ็บอยู่เออ

ใช่ครับโอ้โหเนี่ยเหตุการณ์นี้ครับ

นี่นะฮะเกิดขึ้นบริเวณลานหน้าเวทีคอนเสิร์ต
ในงานกาชาติครับและงานมหากรรมมหาสารคามเมืองผลิตสินค้า อ่า

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับจัดขึ้นที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
วิ่งหนีตายหลบลุกหลงกันจ้าละวันเลยฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สี่สิบ นายครับ
จะเข้าไประงับเหตุนะฮะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวฮะ
ซึ่งกลุ่มนี้เขาก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
เพราะดีเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะ
ไปยังงานคอนเสิร์ตแล้วดูสิตรงนี้

เพราะว่าทราบว่าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มในคืนวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา

เขาว่ากันว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ถูกกัน ดันมา เจอกันในงาน สบตากันไม่ได้ อ๋อ เออ นิดเดียวเลย

อย่าสบตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์

เป็นอย่างนี้เลยครับเก็บอารมณ์กันไม่อยู่
แต่อย่างนี้ครับคนเดือดร้อนเป็นใครพ่อค้าแม่ค้า
เขาบอกว่าตีกันทุกปีขายของกันแทบไม่ได้
ทุกวันนี้ก็เศรษฐกิจแย่อยู่แล้วมาตีกันในงานอีก
เดี๋ยวเกิดเขาให้เลิกงานไม่ต้องจัดมาแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าทำไงล่ะแล้วเนี่ยมีคนเจ็บนอนอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะนี่ฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้เป็นไงนี่ฮะชุนละมุนมากเลย
คือล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฮะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุอีกครั้งครับ
พบกับนี่เลยคุณนิ่มนี่คนใส่แว่นคนนี้เขาเป็นแม่ค้านะ
เขาบอกว่าเวลาประมาณห้าทุ่มนะฮะหรือยี่สิบสามนาฬิกาเนี่ย
ทางร้านเนี่ยปิดแล้วนะแต่ว่าได้ยินเสียงเด็กวิ่งไล่กันมานะฮะ
เป็นสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงปืนสามนัดครับ
โป้งโป้งโป้งโอ้โหตนเองเนี่ยไม่กล้าออกไปดูนะฮะ
เพราะว่าก็กลัวนะฮะกลัวจะโดนลูกหลงครับ
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามีเด็กวัยรุ่นกึ่งเดินกึ่งวิ่งผ่านไปไม่ก็เยอะ
สักพักครับมีกลุ่มใหญ่วิ่งไล่กันมาโอ้โหมาเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็สักพักเนี่ยก็มีเหตุชุลมุนเหมือนจะตีกัน นี่นะฮะ

แต่ข้าวของเขายังอยู่เพราะเขาต้องขายของต่อเนื่องถูกไหมคุณจูด้ง
ใช่คุณชิสาแล้วช่วงที่เขาปิดร้านเขาก็ยังอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
แล้วพวกวัยรุ่นพวกนี้บางทีเนี่ยไม่ยอมกลับ
งานมันจบแล้วห้าทุ่มเที่ยงคืนทำไงต่อ
มานัดตีกันนั่นแหละ แล้วเขาตีในงานไม่ได้เพราะจริงๆตำรวจเขามีกันเยอะ นี่ไง
เขาก็คอยค้นตรวจอาวุธหมดแหละในคอนเสิร์ตคงไม่มีปัญหาหรอก
แต่พอออกมาข้างนอกอ้าวเนี่ยมานัดตีกันนอกงานอย่างนี้แหละ สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็มาระงับเหตุเนาะมีคนบาดเจ็บด้วยแล้วก็
ปิดถนนแล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม ไปถามคุณตำรวจหน่อยแล้วกันว่าคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับทางพันตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทรผู้กำกับสภ.เมืองมหาสารคามท่านกล่าวว่าเหตุการณ์ดัง
กล่าวเนี่ยอยู่นอกงานกาชาติที่บริเวณสี่แยกโรงพยาบาลมหาสารคามอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหม
ในงานไม่ได้เพราะอะไร ถ้าพกอาวุธเข้าไปในงานในทางเจ้าหน้าที่เขาจับได้อยู่แล้วเพราะเขาตรึงกำลังเอาไว้แน่น แต่พวกเนี้ยมันเหมือนไปคอมเมนต์กันในในงานคอนเสิร์ตนี่แหละ แล้วก็นัดแนะออกมาตีกันข้างนอก แล้วยังไงต่อล่ะตอนเนี้ยเจ้าหน้าที่นะฮะ ครับ อืม
สั่งให้ชุดสืบสวนทำการลงหาข่าวแล้วก็นำผู้บาดเจ็บนะ
มาสอบถามเลยนะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่า
เอาสรุปไปตีกับใครใครกันแน่หน้าตาเป็นยังไง
จากสถาบันไหนเชื่อเหอะรู้อยู่แล้ว
เพราะคุ้นหน้าคุ้นตาคนในพื้นที่อะครับแล้วตอนนี้ตัวทางตำรวจเองนะครับ
บอกว่างานกาชาติเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมกำลังเอาไว้กว่า
นายเลยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ โอ้
เอาคิดดูแล้วกันสี่ร้อยนายยังเอาไม่อยู่เพราะอะไร
วัยรุ่นพวกนี้มาตีข้างนอกไง โอ้นั่นสินะคะ
เพราะเขารู้กันอยู่แล้วไอ้งานพวกนี้เอาจริงนะมันก็ดีตรงที่ว่า
คนเนี่ยนะเขาจะจูงลูกหลานกันมาเที่ยวโอเควัยรุ่นไปเที่ยวก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน

แต่สุดท้ายเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
เริ่มต้นเลยนะสถาบันครอบครัว

พ่อแม่ผู้ปกครองต้องคอยช่วยกันดูจริง

แต่บางทีมันก็ต้องนึกถึงส่วนรวม

เด็กนะต้องโตไปอย่างมีคุณภาพนะคะ
มาดูเรื่องราวที่ต่างประเทศกันหน่อยนะคะ
คือที่นิทัศกาลแห่งหนึ่งในประเทศฮังการี
เขามีการจัดนิทัศกาลที่โชว์เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโบราณ
ปรากฏว่าไปเจอรูปปั้นพระสงฆ์จีน
ซึ่งชาวจีนเขาบอกว่านี่นี่มันของเขา
ของเขานี่ส่งกลับด่วนแล้วเขาจะส่งกลับไหมเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
China's Fujian province ruled in favor of local villagers. คุ ณผู้ ชม ค่ะเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะ
สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานนะคะว่า
สารประชาชนชั้นสูงมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน
พิพากษายึดคำตัดสินเดิมค่ะ
ให้กำหนดให้นายออสการ์ฟานโอเวอรีมนักสะสมชาวเนเธอร์แลนด์
ส่งคืนรูปปั้นมัมมี่พระสงฆ์อายุกว่าพันปี
ที่ถูกขโมยไปจากวัดแห่งหนึ่งในเมืองซานหมิงพลทนฝูเจี้ยน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี่คือมัมมี่พระสงฆ์นะคะ
อยู่ข้างในรูปปั้นอีกทีนึงเนี่ยค่ะ
เป็นสิ่งที่ชาวจีนเขาเคารพเรื่องสายศรัทธาค่ะ
เขาบอกแบบนี้ฮะรูปปั้นมัมมี่พระสงฆ์เนี่ยนะ
เป็นที่ศักระของคนท้องถิ่นมาเนิ่นนานกว่าพันปีตามประวัติศาสตร์
ใช่ เอาว่าอย่างนั้นศาลท่านอ้างแบบนี้ด้วย
แล้วข้างในน่ะเป็นมัมมี่ร่างของ จางกงจูซือ
เขาว่ากันว่าเป็นพระสงฆ์จากสมัยราชวงศ์ซ่ง ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังจากการรักษาโรคภัยไข้เจ็บและเผยแพร่ความเชื่อทางพุทธศาสนา
ซึ่งหลังจากที่ท่านได้ถึงแก่มรณกรรมในวัยสามสิบเจ็ดปีร่างก็ได้ถูกนำมาทำเป็นมัมนี่
ตามความปรารถนาแล้วก็บรรจุอยู่ในรูปปั้นแบบนี้
ซึ่งสารจีนเนี่ยบอกว่ารูปปั้นจางกงจู่ซือเนี่ยเป็นสมบัติส่วนรวมที่สืบทอดในพื้นที่นี้มาหลายชั่วอายุคนนะคะ
ทำให้การเป็นเจ้าของรูปปั้นร่วมกันเนี่ยชาวบ้านเองเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจ
แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้านคุ้มได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย
คือเหมือนกับว่าทุกคนเป็นเจ้าของต้องได้รับการคุ้มครองอย่างดี
รูปปั้นนี้ก็เลยสะท้อนถึงขนบธรรมเนียมแล้วก็ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะของชาวจีน
แล้วมีสถานะเป็นโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม
แต่ประเด็นคือมันถูกขโมยไปไงแล้วก็ถูกส่งออกไปอย่างผิดกฎหมาย
ทีนี้ชาวเนเทอร์แลนด์เขาว่ายังไงเขาบอกว่าเขาซื้อรูปปั้นนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่ไม่ได้มอบเอกสารการจัดซื้อเป็นหลักฐานยืนยัน
เขาก็เลยมองว่าอ้าวได้มาโดยไม่ชอบทำหรือเปล่า
ถ้าแบบนี้เนี่ยจีนเขาก็อยากได้คืนก็เลยมีการส่งฟ้องศาลกันไปตามระเบียบนะคะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นคดีพิพาทอยู่ระหว่างจีนกับเนเทอร์แลนด์นะคะ
มาเล่าสู่กันฟังนะเรื่องราวในต่างประเทศ

บางทีคุณผู้ชมเราขับรถไปไม่ได้ประมาทเลย
แต่ว่าสิ่งก่อสร้างนี่ฮะมันร่วงลงมาเกือบโดนดีนะที่รถคันนี้
เขามีสติหักหลบทันครับ
โอ้โหดูสินะคุณผู้ชม

ใช่ครับล่วงลงมาแบบนี้ดีนะครับที่เขาหลบทันนะฮะ
คือนี่ฮะเป็นกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะ
เขาบันทึกนาทีที่เส้นเหล็กโครงสร้างของต่อหม้อเสา
ก่อสร้างสะพานข้ามแยกนะฮะล้มลงมาบนถนนครับ

ซึ่งเป็นจังหวะที่มีรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยขับอยู่บนถนนนะ
แต่ว่าโชคดีนะเขาขับมาไม่เร็วมาก
แล้วก็มีสตินะโอ้โหหักหลบได้ทันครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหถูกเหล็กล้มมาทับเต็ม
มโอ้โหดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่บนถนนเพชรเกษม
สี่แยกคูหานะครับที่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตนภูมิจังหวัดสงขลาครับ
เหตุเกิดเนี่ยเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับ
ค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็เห็นว่ามันเป็นโครงการก่อสร้างสะพานต่างระดับข้ามถนนเพชรเกษม

คาดว่าที่มันล้มลงมาเพราะว่าเกิดจากสลิงเนี่ยขาดค่ะ อ๋อ

ไปถามคุณชุติมาหวันชิดนายอายุสี่สิบเจ็ดปีแม่ค้าที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหครั้งนี้โชคดีมากนะ
เพราะดีมากที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
ก็เลยอยากจะฝากแหละไหนคุณนักข่าวมาสัมภาษณ์แล้ว
ฝากเลยผู้เกี่ยวข้องใครก็ตามเนี่ยที่รู้เห็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ย
ดูแลความปลอดภัยให้หน่อยเพราะถ้าหากมันเกิดเป็นอุบัติเหตุมาอีก
แล้วทำให้เกิดความเสียหายมันจะไม่คุ้ม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือจุดเนี่ยคนพลุกพลาดสัญจรกันบ่อย

สะกิดกันแล้วล้มถลายไปอย่างนี้ เนี่ยฮะแล้วมอเตอร์ไซค์ตามมาชนเข้าไปอีก แล้วคุณเห็นด้านขวาสุดไหม ค่ะ โอ้ย
รถยนต์ค่ะ รถกระบะข้ามเกาะกลางแล้วก็ไปโผล่บ้านหลังนู้นแล้วนู่น โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่แบบน่ากลัวมากเลยนะครับ โอ้
ค่ะ โอ้โหเนี่ยฮะ เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่บางครั้งบางคราวมันก็มาแบบนี้จริงๆเหมือน กับว่าขับมาในระยะที่ใกล้กันน่าจะแซงกันแล้วเหมือนแซงไม่พ้น ค่ะ
แล้วพอสะกิดกันเท่านั้นแหละครับนิดเดียวจริง
เกิดเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ก็มาฝากเตือนกันนะฮะ
จะได้ขับรถอย่างระมัดระวังครับ
อีกเรื่องหนึ่งต้องระวังกันก็คือการตรวจสอบสมรรถนะของรถนะคะ
อย่างเช่นล้อล้อล้อแตกยางแตกเนี่ยเกิดขึ้นได้แบบรถคันนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โหเห็นชัดเจนเลยนะคะจังหวะที่ยางแตกอะ
ดังปุ้งโหเหมือนลูกโป่งแตกยังไงอย่างนั้น แล้วหมุนเลยหมุนเป็นลูกข่างเลยดูดิ
เลยค่ะไฟขึ้นแล้วรถพลิกคว่ำเลยนะคะ
ทำให้รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ
คนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือคนที่อยู่ในรถนั่นแหละค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราเอามาให้ดูกันก็อยากจะเตือนแหละว่า
การเกิดอุบัติเหตุมันมาจากหลายสาเหตุเหมือนกัน คนไม่พร้อมบ้างถนนไม่พร้อมบ้างและอีกหนึ่งสาเหตุก็คือรถไม่พร้อม จริง
บางทีเราขับรถบางทีคนที่ขับรถขนส่งพวกนี้อาจจะไม่มีเวลาได้ตรวจสอบได้เช็ครถ

ครับเราลากันไปด้วยคลิปน้องหมาแสนรู้ที่ทำตามคำสั่งของเจ้านายครับ
รายการต่อไปรออยู่แล้วนะครับกับข่าวเย็นไทยรัฐเราสามคนลาไปแล้วสวัสดีครับ

ติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดใน
ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง